ตายใช้มือเนี่ยตบหน้าตนเองหนึ่งที
ตัวทางด้านของร้อยตีทองภูลก็เลยโมโห

ก็เลยชกไปเข้าที่หน้าผู้ตายหนึ่งครั้งอย่างแรง
แล้วก็เอาขวดเหล้าทุบที่ใบหน้าผู้ตายจนล้มลงไป

เห็นป้ายโฆษณาก็เอาป้ายนั้นไปห่อศพเอาไว้
แล้วก็ลากศพใส่กระโปรงรถเก่งข้างหลังนะฮะกระโปรงหลังรถ
แล้วก็นำศพไปทิ้งไว้ที่กองขยะตามที่มีคนไปพบศพนะฮะ
ไปฟังเสียงของผู้ต้องหานะครับ
ก่อนหน้านี้คือมีมีเรื่องกันเหรอครับ ต้องการให้ผมไปอยู่ด้วยมั้งผมไม่ไป ครับ แล้วแล้วเขาเอามีดมาหาลุง มีดผมอยู่บ้านนั่นแหละแกเอาลงมา แล้วก็มีเรื่องทะเลาะวิวาทกัน
รู้ไงเอาขวดตีเขา โอ้ยมันมันนี่กันก่อน คือต่อยตบตีกันก่อน แล้ว อืม
มาทิ้งตรงนี้หรือว่ายังไง ก็ตื่นเช้าก็

เตรียมการมาหลายวันแล้ว
ผมไม่ฆ่ามันมันก็ฆ่าผมมันเตรียมการมาหลายวันแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ
แต่ยังว่าแหละครับผู้ตายพูดไม่ได้นะครับร้อยตีทองภูลบอกว่าที่ผ่านมา
พยายามขอเลิกแล้วหนีผู้ตายมาสามครั้งแต่ผู้ตายก็ไม่ยอมเลิกยังตามมาอีก
ล่าสุดนะฮะไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลก็ไปเจอหลานมาเยี่ยมแล้วก็ถ่ายรูปลง
เฟซบุ๊คผู้ตายแกะรอยไปเจอครับแล้วก็มาหาที่บ้านจนเกิดเรื่องขึ้นมา
นะฮะขณะที่ทางด้านของตำรวจคือพลตำรวจตรีสุรพลเปรมบุตรผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคห้าก็บอกว่า
คดีนี้แกะรอยจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่เห็นรถในพื้นที่อำเภอแม่ริมแล้วก็ไปถึงที่เสมิง
ก็พบตัวผู้ก่อเหตุเดินเข้าออกในพื้นที่ในการเอารถเก๋งไปจอด
แล้วก็ลากศพเข้าไปก็เลยขออนุญาตหมายสารในการออกไม้จับดังกล่าว
เมืองต้นก็แจ้งข้อหาไปเป็นข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพปิดบังการตาย
แล้วก็คุมตัวไปให้กับพนักงานสอบสวนสพเสมิงนะฮะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป